เรื่องของการซ่อมแซมบ้านเรือนหลังจากน้ำลดในพื้นที่ภาคใต้
เพื่อเสริมสร้างความสุข ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันครับ
คุณผู้ชมครับจากอุทธกภัยภาคใต้ที่เกิดขึ้นนะครับ
ก็สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน
แต่ว่าในช่วงขณะนี้เป็นช่วงที่น้ำลดลง
การฟื้นฟูการซ่อมแซมอาคารบ้านเรือนที่เสียหาย

ดังนั้นครับวันนี้มีข้อแนะนำที่ดี
ในการที่จะให้คุณผู้ชมที่ได้รับผลกระทบ

ได้ตรวจสอบสภาพบ้านของตัวท่านเองนะครับ
แล้วก็ทำการซ่อมแซมอย่างมืออาชีพ
เพราะวันนี้เรามีบุคคลที่เป็นมืออาชีพ

ผลิตภัณฑ์ก่อสร้างจำกัดอยู่ตรงนี้แล้ว

หนังสือตอนนี้ในพื้นที่ภาคใต้

ซ่อมบ้านหลังน้ำลดฉบับพกพา

ในการฟื้นฟูดูแลบ้านเรือน

ก็จะขอกล่าวถึงที่มาของ การทำหนังสือซ่อมบ้านสร้างสุข ครับครับ

ไม่ว่าจะเกิดอุทกภัยทุกๆครั้งที่ผ่านมานะครับครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ทรัพย์สินต่างๆนะครับ
หรือว่า สิ่งแวดล้อมอื่นๆนะครับ ครับ
เราเป็นบริษัทที่อยู่ใน ทำในเรื่องของวัสดุก่อสร้างนะครับ
แล้วก็ใกล้ชิดกับเรื่องของบ้านอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็เราก็มีทีมงานผู้เชี่ยวชาญนะครับ
ที่พร้อมที่จะให้คำแนะนำแล้วก็วิธีการง่ายๆที่สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับ
ก็จะมีวิธีการอยู่ประมาณสักสิบวิธีการเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ในสเต็ปถัดไปได้ครับ
เอาละฮะเราเจาะลึกเข้าไปถึงเรื่องของขั้นตอนในการ ฟื้นฟูซ่อมแซมบ้านเรือน

ขั้นตอน สิบ ขั้นตอน แต่ว่าวันนี้จะแจงออกมาเป็นง่ายๆ มีขั้นตอนอย่างไรบ้างครับ
เรามองเห็นภาพบ้านของเราแล้วกำลังเสียหายอยู่ในขณะนี้
ครับผมอันดับแรกนะครับ หลังจากน้ำลดเนี่ยสิ่งที่พ่อแม่พี่น้อง จะเข้าไปดูเป็นอันดับแรกนะครับ ครับครับ
ก็คงต้องเป็นเรื่องของการตรวจสอบเอ่อสภาพก่อนนะครับ
อันดับแรกเนี่ยคงต้องดูเรื่องของระบบไฟนะครับ อ่า

ครับผมเราเข้าไปเนี่ยครับ เรายังไม่มั่นใจว่า มีการจ่ายกระแสไฟฟ้าหรือไม่นะครับ ครับ ครับ เออครับ
ก็อาจจะสอบถามจากทางการไฟฟ้านะครับ
หรือไม่ก็ใช้หลักการง่ายๆดูเรื่องของวิธีการเปิดปิดสวิตช์

หลังจากนั้นก็คงเป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการเข้าไปดูนะครับ

ไม่ว่าจะความพร้อมของชุด เรื่องของรองเท้ายาง อือฮึ
คือเราก็ต้อง ป้องกัน ป้องกันตัวเองไว้ก่อนด้วย ถุงมือ ยาง ใช่ครับ
ใช่ไหมครับอืม ครับต้องป้องกันเรื่องของไฟฟ้าดูดนะครับ
อาจจะเตรียมเรื่องไฟฉายนะครับ
เพราะว่าห้องที่เราเข้าไปสำรวจเนี่ยอาจจะยังมืดกันอยู่นะครับ
แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสัตว์ร้ายที่อาจจะเข้ามาซ่อนตัวอยู่

หลังจากนั้นนะครับอาจจะต้องไปดูเรื่อง ของเออตัวสะพานไฟเบรกเกอร์นะครับครับ
ถ้ายังไม่ได้ปิดเนี่ยครับอันดับแรกเลยคงต้องปิดให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับ

ก่อนที่เราจะไปทำงานอย่างอื่นเข้าไปตรวจสอบอย่างอื่นนะครับ

ป้ายเตือนครับ ว่าปิดกระแสไฟฟ้าเพื่อตรวจสอบก่อนนะครับ อืมครับ
ทำให้คนอื่นเนี่ยได้รับรู้ด้วยนะครับว่าเราอยู่ในขั้นตอนตรวจสอบครับ
หลังจากนั้นก็ตรวจสอบเรื่องของตัวเบรกเกอร์
หรือว่าสวิตช์ปลั๊กนะครับที่อยู่ในบริเวณที่อาจจะจมน้ำได้นะครับครับ ครับ

อาจจะดูด้วยตาเปล่านะครับว่ามีความชื้นหรือไม่นะครับ
มีคราบสนิมติดคราบโครนหรือไม่นะครับ
ถ้าเกิดยังติดคราบโคลนพวกนี้อยู่ก็อย่าเพิ่งไปเข้าไปทำอะไรนะครับ
ควรจะหาผู้เชี่ยวชาญเข้ามาดีกว่านะครับ
อันดับที่สามนะครับเป็น เรื่องของการตรวจสอบระบบประปาที่ บ้านนะครับ ครับ อืมครับ
หลังจากน้ำท่วมนะครับก็ขอให้ สังเกตดูในเรื่องของ บ้าน
ถ้าเกิดเรามีถังเก็บน้ำใต้ดินนะครับ
หรือถังเก็บน้ำบนดินที่ระดับ น้ำท่วมถึงนะครับ
ให้สังเกตเรื่องของรอยรั่วรอยร้าวนะครับ
การวางของถังเนี่ยครับยังอยู่ในสภาพเดิมหรือไม่ นะครับครับ
เพราะว่าน้ำท่วมเนี่ยก็อาจจะสันนิษฐานได้ว่า
มีการรั่วเข้าไปเนี่ยน้ำก็เป็นน้ำสกปรก
เรา ก็ควรจะมีการเปลี่ยนเปลี่ยนน้ำซะก่อนนะครับ ครับอื

แต่สำหรับบ้านที่เรามีปั๊มน้ำนะครับ
ครับผมในลำดับที่สี่นะครับครับ
เป็นเรื่องของการตรวจสอบระบบท่อน้ำและสุขภัณฑ์นะครับ อา
โดยปกติ ก่อนอื่นเนี่ย
เราควรจะต้องสังเกตว่า

มีการอุดตัน พวกนี้อยู่ หรือไม่นะครับอืมครับ

ต่างดินต่างหินเศษหินอะไร
ใช่ครับ อันนี้ก็ควรจะต้องทำความสะอาด
อาจจะใช้น้ำใช้แรงลมแรงดัน
หรืออาจจะใช้วัสดุสำหรับทะลวงท่อนะครับ
เพื่อ ทะลวงให้น้ำไหลได้เป็นปกตินะครับ
ลำดับถัดมาเนี่ยครับการดูเรื่องของสุขภัณฑ์นะครับ
ก็อาจจะมีเรื่องของคราบสกปรกนะครับ
อันนี้ก็อาจจะต้องใช้น้ำยาทำความสะอาด
หรือผงซักฟอกนะครับใน การทำความสะอาดครับ
หลังจากนั้นตรวจสอบเรื่องของสุขภัณฑ์เรียบร้อยแล้ว
เรามีสุขภัณฑ์ใช้แล้วเรามีไฟฟ้าใช้เรามีปลาปลาใช้แล้ว

ลำดับถัดไปเนี่ยครับ เป็นการซ่อมแซมเรื่องของประตูหน้าต่างนะครับ ครับอืมครับ
อันดับแรกเนี่ยก็สังเกตเลยถ้าเกิดบ้านเราเป็นวงกบไม้ประตูไม้นะครับ
ก็ทดลองเปิดปิดดูนะครับว่าใช้ได้ปกติหรือไม่
ถ้าเกิดมีอาการบวมหรือโก่งพวกนี้ครับ
ถ้าบวมเฉยเนี่ยก็ยังพอได้อยู่นะครับ
อาจจะผึ่งอากาศให้แห้งนะครับแล้วค่อยทดลองนะครับ
แต่ถ้ามีอาการโก่งประกอบ ด้วยนะครับครับ
อันนี้ก็ควรจะถอดนะครับแล้วก็ใช้วัสดุหนักๆกดทับ

หลังจากแห้งสนิทนะครับก็ค่อยปรับแต่ง
แล้ว ก็ใส่กลับไปใหม่แล้วก็ค่อยทำสีครับ
ก็ไล่เลี่ยงกันมา ห้า ข้อ

คุณสุรินจะมาแนะนำอีก ห้า ข้อ ห้า สิ่งที่ต้องตรวจสอบบ้าน
ของคุณที่เสียหายไม่ว่าจะเป็นยกตัวอย่างนะฮะ
พื้นบ้านเพดานอะไรต่างนานาที่คุณต้องตรวจสอบ

ดังนั้นหลายคนต้องการได้รับความรู้
ก็มีหนังสือคู่มือนี้ถึงพี่น้องชาวใต้แล้วใช่ไหมครับ

หรือที่ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับครับ
แล้วก็ยังมีช่องทางต่างครับคุณผู้ชมครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์เอ่ยนะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางที่ติดต่อกันได้สะดวกง่ายมากนะครับ

พรุ่งนี้ห้ามพลาดครับมาติดตามอีก ห้า ขั้นตอน
ในการที่จะตรวจสอบสภาพบ้านเรือนที่เสียหายหลังจากน้ำท่วมครับ

ผลิตภัณฑ์ก่อสร้างจำกัดด้วยให้ความรู้กับเรา

พรุ่งนี้เรานัดกันตรงนี้อีกนะครับคุณผู้ชมครับ
เพื่อที่จะดูแลซ่อมแซมบ้านเรือนที่รับผลกระทบจากอุทกภัยนั่นเองครับ